สาวเจ้าของร้านของชำอยู่ในร้านในบ้านกับลูกนั่นแหละนะคะ
ลูกเล็กสองคนก็ประมาณแปดขวบกับสิบเอ็ดขวบ เป็นลูกสาว ครับ
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปเสร็จมันมีมีดดาบยาว เข้าไปดาดาดาเสร็จ
ง้างอย่างนี้เลย เงื้อแล้วจะฟันคอเธอ เฮ้ยเงื้อแล้วอะ
คุณผู้ชมคะลองดูหน่อยค่ะ

ตายเชื่อ มึงว่าแบบไหน มึงก็อยู่เลยล่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เห็นไหมคือสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ได้จับภาพได้ตอนสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านในบ้าน แต่สิ่งที่เห็นคือ อืม อืม
ข้าวของพังไปหมด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสาวคนนี้เธอมาเล่าได้แล้วเธอบอกว่าทำไมแจ้ง
ตำรวจมันยังไม่คืบผู้ชายคนนี้อยู่ดีในคลิปเธอพูดถึงเรื่องของเงินหมื่น
แล้วเอามีดมาแบบนี้มีลูกสองคนอยู่กับเธอนะคะ
ตอนนั้นตอนเกิดเหตุดาบยาวกว่าหนึ่งเมตรในมือของผู้ชายคนนี้บุกมาในบ้านเธอนอนอยู่กับลูกอายุแปดขวบและสิบเอ็ดขวบ
ผู้ชายคนนี้เริ่มต้นด้วยเข้ามาถึงด่าทอโวยวายใช้คำหยาบคาย
เอาดาบฟันทำลายข้าวของบอกว่าให้จ่ายเงินมาหนึ่งหมื่นบาท
แล้วบอกว่าผัวเธอเป็นคนยืมเงินไปจากนั้นเอามีดนี่แหละไอ้ดาบเนี้ย
เงื้องขึ้นสูงจะฟันลงไปที่คอเธอนาทีนั้น พี่เบิร์ตลูกเนี่ยสุดแสนจะกล้าหาญ
เข้าไปกอดขวางแม่เอาไว้ แล้วร้องขอชีวิตนะคะ
ผู้ชายคนนั้นเลยหยุดแล้วยอมออกไปแต่ยังด่าไม่เลิกเพราะมีดดาบยาวที่เดินออกไปหน้าบ้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาววิการดานะคะเจ้าของร้านชำผู้เสียหาย
เธอเล่าแบบนี้เลยเธอบอกในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสองของวันที่เก้าธันวาคม
เธอยืนยันว่าเธอกับสามีไม่ได้รู้จักผู้ชายคนนี้ไม่เคยไปยืมเงินใคร
ตอนนี้มีแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งตู้ทั้งโต๊ะสภาพเนี่ยเนี่ยโดนฟันเนี่ย
ตู้แช่ที่เอาไว้ขายของแตกเสียหายหมดเลย ครับ
คิดเป็นเนี่ยความเสียหายประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแจ้งความแล้ว
บอกแบบนี้ลูกสาวนี่แหละขวางคนร้าย ไว้ ไม่งั้น คงโดน ฟันคอ ตาย ไปแล้วค่ะ เข้า มาเลย ง้างมีดจะฟันจะฟัน คอ หนูกับลูกทีนี้ ง้าง
มีดจะฟันจะฟันคอหนูกับลูกทีนี้พอดีลูกสาว
คนนึงเลยมาบังตัวกอดกอดแม่กับน้องไว้มันก็เลยไม่ฟันทีนี้มันก็เลยไปฟันตู้ตู้อ่าตู้แช่แตกไปไปแจ้งอ่าความตั้งแต่วันที่
เกิดเหตุเลยแต่ว่ายังไงก็ยังไม่คืบแล้วก็ยังจับตัวไม่ได้
ขนาดมีกล้องอยู่ ใช่ เข้ามาเลย ง้างมีดจะฟัน จะฟัน คอ หนู กับลูก ทีนี้ พอดี ลูกสาวอีก คนนึงเลยมา บังตัวกอดกอดแม่กับ น้องไว้มัน ก็เลยไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ ชม คือ เด็กสิบเอ็ดขวบนะคะกล้าหาญมากกอดแม่กอดน้องไว้แล้วร้องขอคนร้ายว่าอย่าทำอะไรเลย

ความคืบหน้าเป็นยังไงเราต้องไปตามต่อเรื่องนี้นะคะ
ท่านบอกแบบนี้ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วแหละ
แต่ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อกี้เธอบอกว่า

แต่สิ่งที่เธอพูดเธออาจจะไม่รู้ก็ได้หรือเปล่า
เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จักแต่ตัวเธอไม่รู้จักจริง
ประเด็นคือตำรวจบอกว่าคนร้ายคนนี้
คือสามีของนางสาววิการดา
คือเคยอยู่ในเรือนจำมาก่อน
แล้วออกจากเรือนจำมาไม่นาน
ตอนอยู่ในคุกไปยืมเงินพี่ชายของคนก่อเหตุคนนั้น
ตอนอยู่ในคุกนะ คือคนก่อเหตุที่ถือดาบยาวเนี่ย
มีพี่ชาย แล้วสามีของคุณวิการดาไปยืมตังค์ เขา ใช่ ไป ยืมเงินเขา
ทีนี้ตัวเนี่ยพี่ชายน้องชายคนนี้ใช่ไหม
ก็เลยเหมือนกับเดือดร้อนแทนพี่จะมาทวงเงิน
แล้วคือก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลว่าเฮ้ยมันเป็นการขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างไรหรือเปล่า สรุปตำรวจบอก ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องนี้นะหลังจากไปสอบสวนมาแล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วอะมันน่าจะจับได้เลยป่ะ ใช่ไหม อ๋อครับอืม เออนั่นน่ะสิไม่อย่างนั้นกลัวจะหวนกลับมา ก่อเหตุ ซ้ำที่ บ้านหลังนี้เนี่ย อืมโอ้ เนาะ